ไปที่จังหวัดอ่างทองเกิดเหตุสลดครับ แม่ลูกชาย ลูกสาวมาด้วยกันในรถ ปรากฏว่ารถเสียหลักครับ พุ่งตกลงไปในคลองข้างทาง แม่กับลูกชายรถคันนี้ครับ แม่กับลูกชายจมน้ำเสียชีวิต ส่วนลูกสาวครับ รอดตายอย่างหวุดหวิดครับ คุณผู้ชมครับนี่คือคลองหน้าวัดทางพระนะครับ ถนนโพทองดอนกลางนะครับตำบลทางพระอำเภอโพทองครับ พอเจ้าหน้าที่ไปถึง
หงายท้องแล้วก็จมน้ำจมลงไปจมลงไปมิดคันครับคุณผู้ชมฮะ
เขากับชาวบ้านรีบลงไปช่วยตอนนั้นเนี่ยน้องผู้หญิงเปิดประตูรถดันตัวเอง
โผล่พ้นน้ำออกมาครับก็รีบเอาไปช่วยเอาไว้ก่อน
แล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลส่วนที่เหลืออีกสองคนคาดว่าจะเป็นแม่นะครับ
น่าจะพยายามไปช่วยลูกชายตะเกียกตะกายอยู่ที่เบาะหลัง
แต่สุดท้ายช่วยไม่สำเร็จครับทั้งคู่จมน้ำเสียชีวิต
ตำรวจจะตรวจสอบข้อที่จริงอีกครั้งนะครับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ
แล้วมีผู้เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
ลองฟังเสียงของพลเมืองดีที่ไปช่วยตอนเกิดเหตุการณ์หน่อยครับ พอดีรถเขาหักรถอะไรไม่รู้แล้วพุ่งลงนี่เลยครับได้รถหงายท้อง แล้วน้องคนโตผู้หญิงเขาก็ดันตัวเปิดประตูดันตัวออกมาก่อน เลยรอด แต่แม่เขาผมเข้าบางในแล้วมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาไปล้วงแล้วเขาเหมือนเขาดันตัวเองอะที่ที่ที่จะช่วยลูกเขาอะเลยเข้าไปอยู่ข้างหลัง เลยติดอยู่ข้างหลังครับ